และอย่างที่คุณภาคภูมิรายงานมานะครับ
ว่ามีทั้งสื่อไทยมีทั้งสื่อเทศ

ดังนั้นเมื่อวานนี้มีสื่อต่างชาติ

ว่าบริบททางการเมืองแล้วก็บริบททางสังคมไทยจะเป็นอย่างไร
นะครับโดยรอยเตอร์เองนะครับได้รายงานบรรยากาศการเตรียมรักษาความปลอดภัยก่อนการนัดฟังคำพิพากษาคดีรอยเตอร์รายงานนะครับความเห็นของอาจารย์ตระกูลมีชัย
อดีตอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มองว่าไม่ว่าผลคดีนี้จะเป็นอย่างไร
ก็จะส่งผลต่อการเมืองไทย
และจะเป็นตัวบ่งชี้ว่านักการเมืองในอนาคต
จะบริหารประเทศอย่างไรนะครับ

ขอให้ผู้สนับสนุนไม่ต้องเดินทางมาศาล

เพื่อป้องกันความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหา

ไม่ว่าคำตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไร
คำตัดสินนี้จะเป็นจุดสำคัญของการต่อสู้
เพื่ออำนาจที่เดินมากว่าทศวรรษ
ระหว่างฝ่ายต่างในประเทศไทยค่ะ
นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ

ที่ทั้งสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แล้วก็ที่บ้านของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะครับ
โดยรวมถึงเรื่องของการมาให้กำลังใจ
มวลชนและการรักษาความปลอดภัยด้วย